กลับมานะครับ หลังเคารพธงชาติเป็นเวลานัดหมายที่เลื่อนขึ้นมาจาก สิบสี่ นาฬิกาที่แนวร่วมคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เขาจะเริ่มเคลื่อนไหวในวันนี้นะครับติดตามการรายงานสดจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์นะครับ
รายงานสดมาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับเชิญครับ
คุณผู้ชมกลับมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับเวลานี้แปดนาฬิกาตามเวลาที่มีการนัดหมายชุมนุมใหญ่กันนะครับ
บรรยากาศล่าสุดขณะนี้เริ่มมีผู้ชุมนุมเดินทางมาที่นี่จำนวนมากแล้วนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีรถตู้มารับส่งผู้ชุมนุมที่นี่อย่างต่อเนื่องนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศล่าสุดขณะนี้กันเลยนะครับที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เริ่มมีกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับเดินทางมาปักหลักอยู่ริมถนนหน้าแมคโดนัลล์กันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ตอนนี้แปดนาฬิกาก็เริ่มทยอยเดินทางมากันอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันคุณผู้ชมเห็นข้างหน้านี้นะครับคือ เริ่มมีการที่จะเอาอุปกรณ์ต่างๆเพื่อจะ น่าจะมีการตั้งเวทีบริเวณตรงนี้นะครับก็เริ่มเอาอุปกรณ์มาตั้งไว้แล้วมีลำโพงมีสแตนนะครับมีเครื่องปั่นไฟมีน้ำมันมีเสาต่างๆคาดว่าตรงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเวทีที่จะมีการ ตั้งกันบริเวณจุดนี้ขณะเดียวกันประชาชน
จากทั่วสารทิศก็หลั่งไหลเดินทางกันมาตรงนี้ปักหลัก นั่งทานข้าวกันเดี๋ยวเราลองไปคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุมกันหน่อยนะครับ
เจ้า มาตั้งแต่กี่โมงแล้ว มาถึงนี่ตีสามค่ะ

เมื่อวาน จากเชียงใหม่เลย เชียงใหม่ด้วย
ตรงเลยค่ะ มาเยอะ
ห้าร้อยกว่าคนเนี่ยใช่หมดเลยแต่ละอำเภอแต่ละ
จากอำเภออะไรครับ เมือง ค่ะ ตั้งใจมาเลยค่ะ เรามาสู้มาช่วยเด็กๆและหลานลูกหลาน มาไล่ไอ้ประยุทธ์ว่ะเขาบอกเขามาไล่ไอ้ประยุทธ์ ตั้งใจกันมาเลย
มากครับนี่ก็เป็นเสียงจาก ผู้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ที่เดินทางมาจากเชียงใหม่จากอำเภอเมือง

เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศข้างในกันหน่อยนะครับ
ก็ไม่ใช่เพียงแค่กลุ่มจากเชียงใหม่นะครับ
ยังมีอีกหลายจากจังหวัดนะครับ
เดินทางมาปักหลักกันอยู่บริเวณนี้ นะฮะ
จากการคาดการณ์ตอนนี้เริ่มที่จะเดินทางกันมา

ถึงแปดนาฬิกาตอนนี้ก็ยังคงมีเดินทางกัน
ปักหลักกันมาอยู่นะครับสองข้างทาง

ขณะเดียวกันสื่อมวลชนก็มาปักหลักรอรายงานกัน
อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

แล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
กลุ่ม ผู้ชุมนุมตอนที่เห็นรถนะครับ
เป็นรถตู้ของตำรวจนะครับ
มากันหลายคันก็มีการโหร้องแล้วก็ชูสามนิ้วนะฮะ
ให้กับรถตู้ที่ตำรวจนั่งอยู่ข้างใน
ซึ่งใส่เสื้อเหลืองกันมาประมาณหลายคันด้วยกันนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศล่าสุดขนาดนี้นะครับ
ที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยกลุ่มกาดนักศึกษา
ได้มีการตั้งนะฮะ เวทีกันแล้วนะครับ
ตอนนี้แปดนาฬิกาสี่นาที ก็เริ่มนำเหล็กมาวางตั้งนะครับ
น่าจะเป็นการตั้งเวทีชั่วคราวนะครับ
แล้วก็มีเครื่องขยายเสียงมีปั๊มน้ำมันนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่คุณผู้ชมดูสดนะครับ
ขณะเดียวกันก็ยังเห็นว่ามีรถราเนี่ยยังคงสัญจรตามปกติ
ยังไม่มีการปิดกั้นยังไม่มีการนำอะไรมากั้นไว้นะครับ
โดยทางเจ้าหน้าที่ก็ยังคงรักษาความปลอดภัยอยู่ห่าง
ก็ให้กาดนะครับให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้
แล้วกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ยังไม่ได้ลงไปบนถนนนะครับ
ก็ยังทำให้การจราจรนั้นยังคง เป็นปกติอยู่ขณะเดียวกัน
ตรงนี้ก็ยังมีการค้าขายนะครับ
มีพ่อค้าแม่ค้า มาวางของขายกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ก็ถือได้ว่าเริ่มคึกคักขึ้นบรรยากาศเช้าวันนี้
ว่าเดี๋ยวช่วงสายก็คงที่จะทยอยกันมาอย่างต่อเนื่องขนาดเดียวกันนะครับ
คุณผู้ชมบริเวณถนนราชดำเนินตรงนี้ก็ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางกันมาไม่ขาดสายนะครับ
แล้วก็มีการรักษาความปลอดภัยของทางตำรวจ
ตอนนี้ก็ยืนประจำจุดต่างนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้เห็นกัน
เริ่มที่จะมีคนเดินเข้ามาจุดนี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็มีกาดมีทางตำรวจเนี่ยมารักษาความปลอดภัยนะฮะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศก็มีอาหารนะครับ
มีเครื่องดื่มที่มาบริจาคให้กินกันฟรีนะครับ
สำหรับผู้ชุมนุมก็มานั่งกินกาแฟกันตอนเช้าพูดคุยกัน นะครับ
นี่บรรยากาศให้คุณผู้ชมได้เห็นกันตอนนี้ก็เริ่มมีบางคนก็นั่งรถวินจักรยานนะครับ
จักรยานยนต์เนี่ย ลงมาร่วมชุมนุมกันด้วยนะครับ
ทั้งรถแท็กซี่รถตู้จากทั่วสารทิศแหละครับ
เดินทางกันมาขณะเดียวกันไกลตรงนู้นนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีรถตำรวจนะฮะ
ก็คอยดูแลความปลอดภัยอยู่ห่างนะครับ
โดยทางตำรวจยังไม่ได้มีการเข้ามาประชิดใกล้กับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ก็ยังคงเป็นบรรยากาศแบบนี้ช่วงเช้าขนาดเดียวกัน
ใกล้ตรงนี้ก็คือโรงเรียนสตรีวิทยา
วันนี้ได้ประกาศหยุดเรียนเป็นเวลาหนึ่งวันนะครับ
เพราะว่ากังวลว่าสถานการณ์จะไม่ปกติ
ก็เลยมีการปิดเรียนก่อนวันนี้นะครับ
แล้วก็นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม
แล้วก็ต้องดูต่อไปว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรตลอดทั้งวันนี้
วันนี้ก็คือบรรยากาศล่าสุดช่วงเช้า แปดนาฬิกาที่เริ่มนัดหมายชุมนุมกันนะครับ ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ
ขอบคุณครับคุณศักดิ์สิทธิ์ครับนั่นก็เป็นบรรยากาศหลังแปดโมงที่เคารพธงชาติเสร็จแล้วนะครับ
เขามีแผนเคลื่อนไหวกันอย่างไรก็ยังไม่มีการเปิดเผย